คุณผู้ชมมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะ
มีคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ขณะออกลาดตระเวนแล้วก็มีการยิงปะทะกัน
จนทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปสามนายและบาดเจ็บห้านายค่ะ
นี่คือเสียงปืนของเจ้าหน้าที่ที่ปะทะกับกลุ่มคนร้ายนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ก็เป็นการยิงปืนตอบโต้กันประมาณสักสองนาทีได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มห้าสิบนาทีคืนที่ผ่านมา
ที่หน้าที่ทำการเทศบาลตำบลยะรังหมู่สาม

ขณะที่ชุดลาดตระเวนร่วมกับตำรวจ

และอาสาสมัครอำเภอยะรังสองนาย
ใช้รถยนต์สายตรวจหนึ่งคัน
ติดตามด้วยรถจักรยานยนต์สองคัน

ก็คือออกลาดตระเวนนะคะ
ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่
ถูกคนร้ายคาดว่าเป็นสิบคนเลย
ลอบวางระเบิดแสวงเครื่องจนรถเสียหลัก
และกลุ่มคนร้ายก็กระหน่ำยิงใส่

ว่างระเบิดใส่เป็นระยะระยะนะคะ
จนมีการยิงปะทะกัน
หลังเจ้าหน้าที่ชุดแรกถูกลอบวางระเบิดและซุ่มยิง
ตำรวจสพยรังก็รีบนำกำลังเข้าไปช่วยเหลือ
แต่คุณผู้ชมคะถูกคนร้ายอีกกลุ่ม
ดักอยู่ข้างทางถล่มยิงใส่

และมีการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดนานยี่สิบนาที
โอ้โหแล้วหลังจากนั้นคนร้าย ก็ ล่าถอยหนี ไปในค วาม มืด Tak udah lagi ni kotak Duk bede.
พอสิ้นเสียง ปืน มี ผู้ เสีย ชีวิตสามนายนะคะ Dok bedil, dok bedil tak cuk lagi.
ถูกกระสุนปืนสงครามยิงเข้าลำตัวหลายนัด
มีเจ้าหน้าที่ถูกสะเก็ดระเบิดและถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกห้า
มีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิดและถูกยิง
ซึ่งก็ต้องรักษาแล้วก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลปัตตานี
ในที่เกิดเหตุมีรถกระบะสายตรวจสพยรัง
สภาพถูกยิงจนพลุนเลยนะคะ
แล้วก็ถูกสะเก็ดระเบิดจนรถเสียหายทั้งคัน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่สองคันที่ล้มอยู่หน้าประตู
สภาพตัวอาคารของเทศบาลนะคะมีร่องรอยกระสุนแบบเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะที่ชั้นสองเห็นไหมคะ
เกลือนพื้นเป็นร้อยปลอก
มีชิ้นส่วนระเบิดชนิดคว่างยังไม่ทราบชนิดของระเบิดนะคะ
ทั้งหมดนี้ต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
คุณผู้ชมคะและในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
คนร้ายยังไปลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าสามจุดนี่
จุดแรกค่ะพื้นที่รอยต่อหมู่สี่และหมู่ห้า
ตำบลระแว้งอำเภอยะรังระเบิดเสาไฟฟ้าขาดไปสองต้น
เสาไฟโซล่าเซลล์อีกหนึ่งต้นล้มขวางถนนอยู่
จุดที่สองระเบิดเสาไฟฟ้าที่ริมถนนสายปัตตานียะลา
ตำบลกระโดหมู่สองเขตรอยต่อตำบลเมาะมาวีหมู่หนึ่ง
ระเบิดเสาไฟฟ้าไปหนึ่งต้น
จุดที่สามระเบิดเสาไฟแรงสูงริมถนนปัตตานียะลา
ที่หมู่ห้าบ้านพงศตาตำบลยะรัง ก็ได้รับความเสียหายเนี่ยค่ะ
เวลาไล่เลี่ยกันเลย ไปลอบวางระเบิดเสาไฟอีกสามจุด
คือคาดว่าคนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟเพื่อสกัดกั้น
ไม่ให้เจ้าหน้าที่ตามนะคะก็เลยระเบิดเสาไฟด้วย
หลังเกิดเหตุผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
พลตรีขจรศักดิ์อินทอง และพลตำรวจตรีอาซานจันสิริ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
นำกำลังชุดปฏิบัติการร่วมและชุดสืบสวน
เข้าพื้นที่เกิดเหตุค่ะสั่งจัดกำลังไล่ล่าคนร้าย
และปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายบริเวณเกิดเหตุ
รัศมีห้าร้อยเมตรแล้วก็เร่งไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
สร้างสถานการณ์ตอบโต้เจ้าหน้าที่
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่วิสามันแกนนำระดับปฏิบัติการและมีหมายจับหนึ่งราย
เหตุการณ์ในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
ว่าเหมือนกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบตอบโต้เจ้าหน้าที่อะค่ะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ส่วนที่กำลังร่วมสามฝ่ายนะคะในพื้นที่อำเภอยะรังและอำเภอใกล้เคียง
เพื่อสกัดกั้นเส้นทางเข้าออกในพื้นที่
วางจุดตรวจจุดสกัดบนถนนทั้งเส้นทางหลักเส้นทางรอง
ตรวจค้นรถทุกชนิดเลยค่ะแล้วก็ตรวจบุคคลต้องสงสัย
แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะได้สั่งการให้หน่วยความมั่นคงทุกหน่วย
เข้าพื้นที่อำเภอยะรังอำเภอมายอเพื่อปิดล้อมตรวจค้น
คือพื้นที่เป้าหมายที่ตรวจค้นเนี่ยยี่สิบกว่าจุดครับ
ประสานไปยังผู้นำท้องถิ่นด้วยนะคะ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการไล่ล่าคนร้าย
ทีนี้ค่ะกลุ่มคนร้ายเนี่ยหน่วยข่าวความมั่นคงบอกว่าน่าจะเป็น
กลุ่มกองกำลังติดอาวุธในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีและอำเภอยะรัง
และกลุ่มแนวร่วมชุดใหม่ที่ร่วมก่อเหตุเพื่อแสดงศักยภาพในการเข้ากลุ่มขบวนติดอาวุธ
ตอนนี้อยู่ระหว่างไล่ล่าตัวคนร้ายค่ะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมารองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
คุณนัฐกฤษสิทธิโอสดก็เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพและวางพวงหลีด
มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวอาสาสมัครของอาสาสมัครณรงค์ระแก้วนะคะ
นี่คือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครอำเภอยะรังที่เสียชีวิตนะคะ
เป็นการไว้อาลัยให้กับเจ้าหน้าที่ที่พลีชีพเพื่อชาติจนวาระสุดท้ายของชีวิต
ในพิธีมีนายอำเภอผู้บังคับบัญชา ตำรวจทหารฝ่ายปกครองญาติพี่น้อง
มาร่วมพิธีรดน้ำศพนะคะ อาสาสมัครณรงค์ประแก้วมีลูกสาววัยห้าขวบ
ลูกชายวัยสิบห้าปี คือคุณพ่อนี่เป็นเสาหลักเลยอะค่ะ
แต่คุณพ่อต้องมาจากไปแบบไม่มีวันกลับ ทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและผู้ที่สูญเสียทุกท่านนะคะ